ทีนี้ตอนนี้เราก็อยากไปคุยกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่
โดยเฉพาะไปคุยกับพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์
ทุ่งสงศ์เนี่ยคือก็ได้รับอิทธิพลเหมือนกัน
เพราะว่าทิศทางของพายุเนี่ยคือผ่านมาทางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ผ่านมาทางช้างกลางแล้วก็ไปยังกระบี่
ทีนี้ตรงช้างกลางมันติดกับทุ่งสงศ์ด้วย

กันกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คุณวรปัตรคงจิตงาม สวัสดีค่ะ

คุณวรปัตรคะพูดถึงสถานการณ์ณตอนนี้หน่อยค่ะ

เช้านี้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับหลังจาก
เวลา ยี่สิบนาฬิกานะฮะน้ำป่าได้ทะลักเข้าสู่ตัวเมืองทุ่งสงนะครับ
ครับซึ่งขนาดนี้เวลานี้ก็น้ำในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์เนี่ยครับ
ก็ได้ลดแห้งสู่ภาวะเกือบปกตินะฮะ
แต่สิ่งที่ลงเรืออยู่ก็คือเศษขยะเต็มถนนอะไรไปหมด
แล้วก็ส่วนน้ำหลังจากลดในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์แล้วเนี่ยครับ
น้ำได้ทะลักเข้าท่วมเขตในพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะ
เช่นหมู่สี่หมู่สามหมู่หนึ่งตำบลชะมายเนี่ย
ตอนนี้ซึ่งมีระดับน้ำสูงมาก ประมาณสักห้าเมตรบางที่
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับ
ส่วนที่ที่ผมไปเดินสัมผัส
ที่เดินดูเยี่ยมประชาชนเมื่อกี้ก็
ส่วนที่น้ำลดที่พอจะช่วยเหลือตัวเองได้

เพื่อมาหาของไปกินนะครับ

ยังออกไม่ได้จาก
ที่น้ำท่วมอยู่ที่ตำบลที่วังเนี่ย
ที่ตำบลที่วังที่ตำบลเขาโล
ซึ่งตอนนี้ระดับน้ำได้ทวีเพิ่ม
สูงขึ้นเรื่อยเรื่อยนะครับครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็

ครับที่จะเข้าช่วยเหลืออยู่ซึ่งในช่วงตอนเช้า
ที่ กองบัญชาการที่
โดยในอำเภอทุ่งสงศ์เนี่ยนะฮะ
ก็ได้มีหน่วยทหาร
ของค่ายเทพศตรีศรีสุนทร
มทบสี่สิบสาม ได้นำกำลังแพทย์
ได้นำกำลังเรือทองแบน
พลทหารแล้วก็รถยกสูง

ที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในขณะห่วงเวลาขนาดนี้นะครับ

ส่วนเมื่อคืนหลังจากที่
น้ำทะลักเข้าสู่ตัวเมืองทุ่งสงศ์แล้ว
ได้เข้าสู่ของชาวบ้านเนี่ย
สัตว์ไม่ว่าเป็นไก่เป็นหมู
ตอนนี้ได้ล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับ ค่ะ อืมครับ
คุณวรปัตรครับในพื้นที่ทุ่งสงศ์เนี่ย

ก็ตอนนี้สภาพสภาพนะณเวลานี้ตอนนี้เนี่ย

แล้วก็สลับกับท้องฟ้ามืด
เหมือนกับเมฆฝนลอยอยู่ปกคลุมอยู่ทั่วไปพร้อมที่จะตกทุกเมื่อนะครับ

แต่ว่าเช้าวันนี้นี่คือยังไม่มีฝนตกลงมาถูกไหมคะ
ช่วงเช้ามีตกแล้วตกตกมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับ
ตกแล้วก็หยุดไปหยุดไปแล้วก็สลับกับ
มีท้องฟ้าเปิด

แล้วก็ถนนการสัญจรตอนนี้ตั้งแต่ทุ่งสงไปจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยไม่สามารถใช้ได้
ก็ มีปัญหาทางด้านการจราจรซึ่งขณะนี้น้ำท่วมผิวการจราจรอยู่

ส่วนทางรถไฟขบวนที่มาจากกรุงเทพ
ไปจังหวัดตรังแล้วก็อำเภอกันตัง
ขณะนี้งดให้บริการมาสุดทางที่อำเภอที่ชุมทางทุ่งสงศ์นะครับ
แล้วอีกขบวนหนึ่งก็ขบวน กรุงเทพนครศรีธรรมราช
ก็งดให้การบริการมาสุดปลายทางที่อำเภอทุ่งสงศ์
โดยทางการรถไฟเนี่ยนะครับให้จัดรถบัส
ที่จะนำผู้โดยสาร ส่งต่อไปยังที่หมายปลายทางนะครับ
อำเภอทุ่งสงศ์เนี่ย ที่ตำบลที่วังเนี่ยระดับน้ำก็กำลังเพิ่ม
ข้ามถนนที่ได้รับมาล่าสุดเนี่ย รถเล็ก ไม่สามารถผ่านได้

สักเจ็ดโมงกว่านะครับ มีคนท้องแก่ใกล้คลอดขอความช่วยเหลือ
ซึ่งที่อยู่ที่สถานีรถไฟที่วังนะครับ
ก็ทาง นายอำเภอ นายจิรโรจน์สำแดงก็ให้ หน่วยอพปรและทหาร
ใช้เรือท้องแบนเข้าไปรับตอนนี้ขนาดนี้ก็ ครับ
เมื่อกี้พูดถึงนายอำเภอนายอำเภอสั่งการยังไงบ้างฮะ
ที่อาจจะไหลลงมาจากเทือกเขาหลวงอีกนะครับ
ชาวบ้านที่อพยพมาอยู่ที่ศูนย์เนี่ยยังกลับเข้าบ้านไม่ได้
หรือว่ายังไงบ้างฮะ ตอนนี้นายอำเภอตั้งกองบัญชาการอยู่
แล้วก็ ได้ประสานทุกหน่วยงานนะฮะ
ไม่ว่าต่อชดทหารหน่วยแพทย์ทหารอะไรอย่างเงี้ย
คือเฝ้าสแตนบายคอย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สานงานเกี่ยวกับอปพลกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
จะมีดินสไลด์ดินถล่มไหมเพราะในเขตพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
เคยมี ดินสไลด์ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต
เมื่อครั้งก่อนนะครับ ก็ขณะนี้ก็ ใช่ครับ
ท่านนายอำเภอก็กำลังเฝ้าคอยระวัง ตั้งกองบัญชาการที่จะคอยประสานงานอยู่กับ
อปพลกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
กำลังจิตกำลังใจชาวบ้านที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ เขาก็บางครั้งเขาก็พูด
เปยน้อยใจนิดหน่อยบางครั้งก็บอกว่าเออตอนนี้ณเวลานี้ไม่มีหน่วยงาน
เข้ามาช่วยเหลือเลยผม ก็ตอบไปว่าเออบางครั้งก็มันมันเป็นครับ
การน้ำท่วมพื้นที่กว้างนะครับไอ้การที่จะบริการครั้งเดียวให้ทั่วถึงนี้มันก็ไม่ได้
แต่เดี๋ยวจะประสานแบบว่าให้หน่วยราชการอะไรเนี่ยเข้าไป
ที่เขาสแตนบายที่เขากำลังจะเข้าไปช่วยเหลืออยู่ อ่ายังไงก็ฝากให้กำลังใจชาวบ้านด้วยนะคะ
วรปัตรแล้วก็เดี๋ยวเราช่วยประสานกันอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
คุณวรปัตรคงจิตงามผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็รายงานมาจากพื้นที่อำเภอทุ่งสงที่น้ำป่าเนี่ยทะลัก ฝากไว้ด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมรายงานเข้ามาหน้าจอบอกว่าสี่แยกหนองว่าที่ทุ่งสงศ์เนี่ย
รถยังไม่สามารถผ่านได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณวรปัตรเนี่ย
เช็คจุดนี้ให้ประชาชนด้วยนะครับ